ของครอบครัววันนี้ก็ต้องพูดถึงว่ามันเป็นวันครอบครัวใช่ไหม

เพราะว่าเจ้ากระทิงหนุ่มชื่อดังที่โด่งดังมากในตอนนี้หลังจากที่เราเล่าข่าวมันไป

มันลงมาหาครอบครัวในวันครอบครัวแบบนี้

นี้ไงเจ้ากระทิงทองดีกระทิงแสนรู้แห่งเขาใหญ่

คือเมื่อสัปดาห์ก่อนเรานำเสนอไปแล้วว่าเจ้ากระทิงหนุ่มตัวนี้
มันชอบลงมาขอน้ำขออาหารชาวบ้านเพื่อดับกระหาย
แล้วบางทีบางพื้นที่ในแถวเขาใหญ่เนี่ยนะมันแห้งแรงไงก็ลงมาหาชาวบ้าน
แล้วมาหาใคร ส่วนใหญ่มาหาพี่โชคดี ใช่ หาใคร พี่โชคดีคือครอบครัวเหรอคะ
พี่โชคดีคือใครใช่พี่โชคดีเขาเป็นเจ้าของสวนลุงโชค
แล้วก็มาหาแก๊งแก๊งสุนัขสี่ขา แก๊งเจ้าตูบนี่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่ผมบอกเลยนะเจ้าทองดีมันแสนรู้จริงๆพอลงมาหาพี่โชคดีและ and the แก๊งเจ้าตูบมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง มันลงมากินน้ำก่อน อ้อ จ้ะ อ้อ มัน คลายร้อนไงเดินมาเหนื่อย เดินมา เห นื่อย ให้ หายคอแห้ง ใช่แล้วมัน เป็น Welcome drink มาถึงที่แล้วต้องดื่มน้ำ

ไปนอนเอกเขนก แล้วก็ ไปทักทายครอบครัวมัน แต่ว่า เรา
ผมอยากให้ดูนะแล้วก็มีภาพของคุณพี่โชคดี

พี่โชคดีลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง

หลังจากกินช่วงเช้าเสร็จก็มานอนครับ
วันนี้วันที่สามแล้วนะครับ
เป็นแขกประจำใต้ต้นยาง
ลมตกก็ออกไปกินหญ้า นะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าไม่ใช่กระทิงป่าทุกตัวมันมีนิสัยอย่างนี้นะ
ไม่ใช่คุณผู้ชมบอกว่าถ้ามีโอกาสไปเที่ยว
แล้วไปเจอกระทิงป่าแล้วเดินเฮ้ยไปแล้วพวกเราไปถ่ายรูปรูปหัวมัน

ไอ้กระทิงตัวนี้มันแสนรู้แล้วมันสนิทคุ้น เคยกับ มัน เชื่อง
ใช่มันเชื่องด้วยแล้วมันสนิทคุ้นเคยกันดีกับพี่โชคดีไง

ปีนึงมันจะลงมาสัก สองถึงสาม ครั้ง
จนมันสนิทกับเขาเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกัน
เห็นแบบนี้แล้วเออมันก็เป็นอีกภาพที่น่ารักนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมบางทีผืนป่าเนี่ยนะครับ
แม้ว่าจะดูอุดมสมบูรณ์อย่างที่เขาใหญ่เนี่ย
แต่บางพื้นที่บางจุดมันก็แห้งแรง
เกิดจากการที่สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงก็

เพราะฉะนั้นให้ดูแบบนี้แล้วก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์
แล้วก็ช่วยกันลดในเรื่องของมลพิษ
มลภาวะที่มันไม่ดีไปทำให้สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน
ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วย
เพื่อเราเองเพื่อสัตว์ร่วมโลกของเราด้วยเนาะคุณผู้ชมนะ